พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะต้นเรื่องมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วจะบอกว่ามุกตำรวจมาตำรวจมาเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะคะ
ยังไงฮะ เหตุการณ์วัยรุ่นฝั่งหนึ่งยี่สิบ
ฝั่งหนึ่งหนึ่งคนยี่สิบรุมหนึ่ง
พ่อค้าแม่ค้าเห็นค่ะห้ามยังไงก็ไม่ฟัง
พอบอกว่าตำรวจมาแตกกระเจิงกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
เออเอาดิ

เอาแจ้ง

นั่นแหละค่ะ
ถ้าคนเห็นคนก็จะตำหนิวิพากษ์วิจารณ์
ว่าเหล่านี้เหมือนสุนัขหมู่นะ
ไปรุมเขาจนเขาสลบคาพื้น

นะครับเนี่ยค่ะชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดเนี่ยได้ยินเสียงใช่ไหมคะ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

ไม่ได้สนใจค่ะโนสนโนแคร์นะคะ

หนุ่มคู่กรณีแบบรัวค่ะ

แกล้งตะโกนบอกว่าตำรวจมาตำรวจมา

ถึงจะยอมหยุดนะคะแล้วก็แยกย้าย
กันหลบหนีไปค่ะจากนั้นก็มี
วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามา
ช่วยเหลือชายคนที่ถูกทำร้าย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดริมถนนมิตรภาพ

พ่อค้าคนที่เห็นเหตุการณ์ให้กับให้ข้อมูล
กับเราเพิ่มเติมบอกว่าเห็นกลุ่ม
วัยรุ่นวิ่งมาจากร้านเบียร์

เปรี้ยงเดียวค่ะ หนุ่มคู่อริ ครับ
หงายหลังลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้น

รุมเตะแล้วก็กระทืบซ้ำ

ก็เลยกลายเป็นว่ารุมทำร้ายร่างกาย